ที่ทะเลภูเก็ตนะครับความคืบหน้าหลังจากที่ก่อนหน้านี้
มีวัยรุ่นชาวคาซักสถานอายุ สิบแปด จมน้ำหายไป

ก็ตามหากันมาวันสองวันล่าสุดวันนี้เจอร่างแล้วเสียชีวิตนะครับ
เด็กผู้ชายคนนี้ครับหลังจากที่ลงไปเล่นน้ำทะเลนะครับ
และช่วงนี้คือคลื่นลมแรงหลายพื้นที่ทั่วประเทศ

ที่นายดิมิทรีโรช่าอายุ สิบแปด ปี ชาวคาซัคสถาน
เขาจมทะเลหายไปบริเวณหน้าหาดในยางอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ก็ค้นหากันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำวันที่หนึ่งกันยาแต่
ว่าพอประมาณสองทุ่มกว่าเนี่ยคลื่นลมแรงมากครับ
ไม่สามารถค้นหาต่อได้การค้นหาต้องหยุดพักชั่วคราว
เมื่อวานนี้ก็เร่งเดินหน้าค้นหาต่อแต่ก็ยังไม่เจอ
จนกระทั่งล่าสุดครับรุ่งเช้าวันนี้ประมาณหกโมงเช้า

พบร่างนักท่องเที่ยวต่างชาติคนดังกล่าวแล้ว
ร่างถูกคลื่นซัดลอยมาเกยที่หาด
ห่างจากจุดที่จมหายไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
เบื้องต้นตรวจสอบแล้วไม่พบบาดแผลตามร่างกาย

สันนิษฐานว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันนะครับ
ส่งร่างชนะสูตรต่อที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไป
และประสานให้เพื่อนชาวต่างชาติรวมถึงครอบครัวและญาติของผู้ตายนั้น

ช่วงนี้คลื่นลมแรงหลายจุดหลายพื้นที่
โปรดระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเห็นการเตือนอย่างเช่นธงแดงเนี่ยอัน นี้ต้องรู้ไว้ เลยนะคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกแล้วว่ามันอันตรายอืม ครับ